จะพาไปดูรวบรวมกันหน่อยว่าแต่ละคนเนี่ยเขาไปสัญหาตัวเลขที่ไหน
หรือมีอะไรเด็ดน่าสนใจกันบ้างนะคะ
ไปวัดประชุมมิตรบำรุงที่ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางกันหน่อยค่ะ
นี่ชาวบ้านเอาของเล่นเด็กโดยเฉพาะมีดดาบไม้รถมอเตอร์ไซค์
เอามาให้กับไอ้จุกค่ะ
ของเล่นเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากชาวบ้านที่ได้โชคจากไอ้จุกนี่แหละ
บางคนเนี่ยถูกสามงวดติดต่อกันก็เลยเนี่ยเอามาถวายให้นะคะ
ตอนนี้หาช่างปั้นรูปกุมารทองลักษณะเท่าเด็กเจ็ดขวบอยู่
แล้วก็จะทำการปลุกเสกไอ้จุกให้สิงสถิตอยู่ในนั้น
ชาวบ้านจะได้มากราบไหว้ขอโชคขอลาบกัน
ซึ่งญาติโยมที่มาทำบุญถวายสังฆทานในวัดเนี่ย
ส่องน้ำตาเทียนกันอยู่นี่นี่
เห็นไหมอะอุ้ยเราบังหรือเปล่าบานเราบังหรือเปล่าเนี่ย

บอกไม่ได้ล่ะค่ะมีเขียนไว้ในสคริปต์แต่บอกไม่ได้
ตามนั้นค่ะลองแคปภาพแล้วไปส่องกันดูต่อนะคะ
ไปต่อที่จังหวัดแพร่ค่ะมีต้นข่อยประหลาดค่ะ
อยู่ข้างรั้วในสวนพื้นที่หมู่สองตะบนศพสายอำเภอสูงเม่นนี่
นายน้อยเจ้าของสวนบอกว่าก่อนหน้าที่จะล้อมรั้วเนี่ย
ก็ตัดต้นข่อยออกไปด้วยแต่ไม่กี่วันที่ผ่านมา
ต้นข่อยที่ตัดออกมันก็แตกต้นออกมาใหม่นะคะ
ต้นไม้ที่ถูกตัดแล้วแตกหน่อในเรื่องปกติ
แตกแตกออกมาแล้วมันเป็นต้นสีทองใบข่อยสีขาว
ทั้งที่ต้นตอนตัดออกไปมันเป็นสีเขียวปกติ
ชาวบ้านรู้ปุ๊บมาเลยค่ะน้ำหวานมะพร้าวทูบเทียน
ขอโชคขอลาบกันบางคนบอกเห็นเลขชัดมาก
แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นค่ะ ก็ลองดูว่าเขาเห็นเลขอะไร
จากต้นข่อยต้นนี้กันนะคะ ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ชาวบ้านเขาเดินทางไปส่องหาเลขเด็ดที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลองค์พระอำเภอด่านช้างค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะบ้านหลังนี้มีคนได้โชคจากต่อต้นตะเคียนที่อยู่ในบ้านนี้ค่ะ
โดยเฉพาะคนขับรถสิบล้อเนี่ยเขามาจอดรถนอนใกล้
แล้วปรากฏว่าฝันถึงต่อตะเคียนดังกล่าว
โดยในฝันพบว่าเป็นหญิงสาวมาบอกว่าเป็นเจ้าแม่ทัพทิม
ให้ไปเสี่ยงดวงจะได้โชคดี
ทีนี้พอเอาไปเสี่ยงดวงจริงปรากฏว่าถูกรางวัลได้เงินมานับแสนบาท
ก็เลยมาสร้างสาราดังกล่าวเอาไว้แล้วก็เลยกลายเป็นที่มาของชาวบ้านที่มารวมตัวกันเดินทางมาเนี่ยนะคะ
ส่วนจังหวัดอ่างทองค่ะ ก็มีการอัญเชิญต้นตะเคียนขึ้นจากบ่อทรายร้างในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
บริเวณกลางทุ่งนาหมู่สองตำบลบ่อแร่อำเภอโพทอง
เป็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ประมาณสามคนโอบนะคะความความยาวเนี่ยกว่าสิบเมตร
ใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมงก็สามารถนำขึ้นมาได้สำเร็จ
ส่วนนักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดที่จะเดินทางมาดูพิธีอัญเชิญช่วงกลางคืนกันอย่างคึกคัก
แล้วก็เดินทางตามไปที่วัดใหม่โคกมรุมเพราะว่านำเอาต้นตะเคียนนี้ไปตั้งไว้
เพื่อทำพิธีส่องหาตัวเลขเสี่ยงดวงกันต่อไปค่ะ